สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
เริ่มต้นสัปดาห์ทั่วทุกภูมิภาคสัมผัสได้ถึงอากาศหนาวเย็นนะคะ
ยกเว้นภาคใต้ค่ะคุณผู้ชมที่ยังคงมีฝนตกหนัก
ไปจนถึงกลางสัปดาห์ค่ะเน้นตกหนักเนี่ย

เนื่องจากมีลมตะวันออกนะคะหอบนำเอาเมฆฝนค่ะเข้ามาปกคลุมแบบนี้
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักไปจนถึงกลางสัปดาห์
ซึ่งหลังจากนั้นฝนในภาคใต้ก็จะค่อยเบาบางลงค่ะ
ในขณะที่ภูมิภาคอื่นนะคะภาคเหนือภาคอีสาน
ยังคงสัมผัสได้ถึงอากาศที่หนาวเย็น
แผลลงมาเป็นสีเขียวจากจีนแบบนี้ค่ะ
ความหนาวเย็นในครั้งนี้นะคะรู้สึกได้ถึงภาคใต้ตอนบนเลยค่ะ

ส่วนที่ประเทศอินโดนีเซียต้องเผชิญกับภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ
โดยเกิดเหตุดินโครนถล่มส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง สิบเอ็ด ศพค่ะ
สิ่งที่น่ากลัวนะคะก็คือว่าระหว่างที่กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะคะ
เกิดดินถล่มซ้ำค่ะทำให้มีหน่วยกู้ภัยเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ